แต่ที่ไม่ต้องใช้เรื่องของความเก่งกาดนะฮะหรือว่ามีบุญก็เห็น
เพราะว่าแม่น้ำหนึ่งนะครับให้แนวทางแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว แนวทางนะ มาแล้วให้แนวทางแต่เนิ่นๆเลยเป็นเลขรัฐบาลไทย
เขาบอกว่าไม่ต้องรอโค้งสุดท้ายเป็นแนวทางนะย้ำนะไม่ใช่ทูปปู่นะ

แม่น้ำหนึ่งหรือว่านางสาวพิรดาธนโชจินดาไอดอลด้านตัวเลขนะฮะ
ไลฟ์เฟซบุ๊คให้กับแฟนคลับนะครับที่ติดตามเธอ
แล้วก็เอาทูบปู่มาปักไว้ให้ดูว่าเตรียมจุดทูปปู่แน่นอนนะ
พฤศจิกายนนี้เนี่ยไอ้งวดนี้จุดแน่
โดยทูปปู่ที่ปักโชว์ไว้นะเป็นทูบที่เธอใส่ไว้ในมวยผม
ตอนรำบวงสวงพ่อปู่นาคาราชแม้จะยังไม่ได้จุดทูปปู่ให้แฟนคลับนะฮะ
รอก่อนแต่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยไม่ทำให้แฟนคลับที่เข้าไปดูผิดหวัง
บอกแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยนะครับที่ชื่นชอบสองตัวและสามตัว
เพื่อให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันได้ทันแม่แม่น้ำหนึ่งบอกชอบก็ตาม
ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะฮะดูกันเอาเองที่หน้าจอทีวีนะครับ
ชอบตัวนี้ตัวเดียวใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านใครจะเอาไปหาลอตเตอรี่ก็ได้นะคะ ลูกค้าคะและรัฐบาลไทยสามตัวหนูชอบตัวนี้ค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวแค่แนวทางนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่าน
ไม่สามารถตรัสรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ
หากรู้ว่าเลขจะออกอะไรหนึ่งจะบอกหกตัวตรงไปเลยค่ะ
ไม่บอกแล้วค่ะสามตัวมันเชยบอกหกตัวตรงไปเลยนะคะ
ลูกค้าหารางวัลที่หนึ่งกันเลยนะคะ

การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับมั่วเลยสองปน อย่างนี้จริง ๆ ในการรับชมและรับฟัง
แต่ว่าแนวทางยังมาขนาดนี้ สงสัยต้องรอดูกันยาวๆ ใช่
เห็นป่ะเมื่อกี้เปิดมาเหมือนมีทูบอยู่ข้างหลัง
แต่ยังยังไม่จุดถูกไหมฮะเดี๋ยวรอจุดอีก